ทานก๋วยเตี๋ยวทานโจ๊กทานผัดไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว
ไปหากาแฟอร่อยทานกันดีกว่า
ร้านกาแฟที่จะพาไปร้านนี้ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่ามันเป็นร้านกาแฟแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนตามไปดูสิคะ
ฟรุ้งฟริ้งไหมล่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เราไปเชียงใหม่นะแต่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวที่เกาหลีเลยแหละ

โหว้าวเยอะจังเลยอะ จริง จริงตุ๊กตาไงคุณ คุณ ดูสิ ใช ว้าว หูยน่ารักมากเลย มี เดี๋ยวเดี๋ยวร้องอย่างนี้จริงๆเหรอ เออ ใครที่ชอบแบบนี้เขาก็ คงจะร้อง่ ว้าวว้าวว้าวว้า ว ครับ เออเยอะจริงค่ะ
ไม่มีโพนั่นครับมันมีแต่โพนี่ ค่ะตุ๊กตาลายมาเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้เยอะมากมีน้องหมีน้องกระต่ายพี่บราวน์โอ้นี่พี่บราวน์มามีกัปตันอเมริกา โอ้พี่พี่บาวพี่บาวนี่ต้อง
จากใต้แน่ เลย พี่ อันนั้นพี่บ่าว พี่บราว อันนี้อยู่เชียงใหม่ โอ้ยอันนั้นพี่บ่าว พี่บ่าวพี่บ่าว น่ารักมากๆนะคะถูกใจนะคนที่ชอบสายฟรุ้งฟริ้งหรือว่าชอบตุ๊กตานี่ เห็นไหมฟลามิงโก้ก็มา เอ๋อเหรอ ก็บอกพี่บ่าวพี่บ่าว เออ ครับ อุ้ยเป็นแบบเป็นขนมน่ารักน่ารักแบบของ เล็กๆก็มีนะ คะ ใช่ออ น่ารัก มากร้านเนี่ยอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
บอกเลยว่าเข้าไปแล้วอบอุ่นมากเห็นไหมคะเนี่ยมีแบบหมวกเป็นม้าโพนี่ให้ใส่
นะคะมีความสุขแน่นอนถ้าคุณเข้าไปที่ร้านแห่งนี้นะ นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดนะคะไป เที่ยวเล่น กันได้ ดูฟุ้งฟริ้งไม่เข้ากับหน้าตาของคุณพี่เท่าไหร่ แต่ว่าอ้าวคุณครับ โอ้ โฮ เอ่อ พี่คนนี้ดูฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะครับ อย่าไปพูดอย่างงั้นสิ เออพี่เขา ไปแล้วเขาชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม คนเรามันก็ชอบอะไรแบบน่ารักน่ารักได้ คือ เออ
เราอยากให้ลองชิมดู

ลาเต้เย็นคลายร้อนได้แน่นอน